และเช่นเคยค่ะในช่วงครบข่าวดึกแบบนี้หลายๆคนดูโทรทัศน์ไปด้วยอาจจะเริ่มหิวแล้วนะคะ
เราก็มีเมนูมื้อดึกมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
จะพาไปชิมสเต็กร้านอร่อยเนื้อสเต็กนุ่มๆชิ้นโตๆแล้วก็รสชาติถูกปากสไตล์ไทยๆด้วย
เพราะว่าเต็มไปด้วยเครื่องเทศร้อนแรงนะคะ
สำหรับราคาก็ดูแล้วน่าคบหาอยู่พอสมควรทีเดียว
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณพิมรจิตเอื้อวงชัยค่ะ
กแนะนำนี่เลย หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีส หอยแมลงภู่ตัวโตโตเกือบเท่าฝ่ามือ ปรุงรสด้วยเนยสด กระเทียมและพาสลีย์สับละเอียด ราดด้วยซอสมะเขือเทศ ตามด้วยน้ำเกรวี่นิดหน่อย และโรยหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีส ก่อนนำไปอบ
ชีสละลายเยิ้มออกสีเหลืองอ่อน
กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยล่ะค่ะ
หมึกชิ้นโตกุ้งหอยกระเทียมพริกแห้ง
และเครื่องปรุงถูกคลุกเคล้าให้สุกเข้ากัน
และเมื่อทุกอย่างเข้าที่ก็นำเส้นสปาเกตตี้

ซอสพริกไทยและน้ำเกรวี่ตามด้วยใบโหระพาอืมรสชาติแซ่บ
เผ็ดร้อนอร่อยเต็มคำสำหรับสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลค่ะ
เนื้อหมูสันนอกติดกระดูกหมักด้วยเครื่องปรุงจนเข้าเนื้อ
ถูกนำมาทอดจนสุกเนื้อหนานุ่มชุ่มฉ่ำเครื่องเทศ
และเนยสดราดด้วยน้ำเกรวี่รสชาติเข้มข้นสูตรของร้าน
ให้รสเผ็ดและหอมพริกไทยดำอ่อนทานกับมันบดที่ผสมกันอย่างลงตัว
ทั้งนมเนยครีมเทียมและพริกไทยทานคู่กับสเต็กหมูพล็อกช็อป
เข้ากันเข้ากันค่ะ เมนูเหล่านี้ราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันแปดร้อย ค่ะ
ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ จานนี้เริ่มต้น ห้าพันแปดร้อย สตางค์หรือ ห้าสิบแปด บาทค่ะ
เห็นราคาย่อมเยาว์แบบนี้แต่ทุกเมนูได้คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าเข้าใจความต้องการของลูกค้า
จึงเลือกใช้ของดีมีคุณภาพและราคาเป็นกันเอง
คือเราพยายามคัดสรรสิ่งที่ดี เพราะเราเรามองเรามองแบบว่าสมมติเราเป็นผู้บริโภคอย่างเงี้ย
แล้วเราอยากกินอะ ก็อยากได้ราคาที่ดี ได้คุณภาพที่ดี อ่า
สตาร์ทเริ่มต้นโอเค ห้าสิบแปด บาท
สำหรับร้านตุ๋งสเต็กมีทั้งหมด สาม สาขา
ทั้งปากซอยลาดพร้าววังหิน สิบแปด

เลือกไปอิ่มอร่อยใกล้บ้านได้เลย
เปิดบริการตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงห้าทุ่มทุกวันค่ะ
พิมรจิตเอื้อวงชัย รายงาน
ทรมานใจคนอ่านข่าวทุกทีเวลามีสกรูปแบบนี้มานะคะ
เห็นแล้วก็ท้องร้องต้องหาโอกาสไปชิมบ้างนะครับพักสัก